อยู่ในสวนสัตว์ในนครชิคาโกของสหรัฐได้ตายลงแล้วนะคะด้วยโรคชราค่ะ
ขณะที่มีอายุมากถึง แปดสิบสาม ปีค่ะ
โดยเจ้าคุกกี้เป็นนกกระตั้วอายุยืนที่สุดเท่าที่เคยมีการบันทึกสถิติมา
อยู่ที่สวนสัตว์นี้นะคะตั้งแต่เมื่อปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ค่ะ
หลายปีที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่สวนสัตว์รุ่นแล้วรุ่นเล่านะคะ
ได้มีการจัดงานวันเกิดเล็กให้กับเจ้าคุกกี้
และเคยร่วมฝึกการแสดงกันมา
กลายเป็นหนึ่งในภาพแห่งความประทับใจของทางสวนสัตว์
เช่นเดียวกับเด็กหลายคนที่เคยมาดูการแสดงของเจ้าคุกกี้ด้วยนะคะ
ปัจจุบันหลายคนโตกันไปหมดแล้ว
และต่างรู้สึกเสียใจต่อการจากไปของเจ้าคุกกี้ครั้งนี้ค่ะ
คุกกี้เป็นสัตว์ตัวเดียวที่อยู่รอดมา
ตั้งแต่สมัยที่สวนสัตว์แห่งนี้เพิ่งก่อตั้ง
ก่อนหน้านี้นะคะคุกกี้มีอาการป่วยแบบเดียวกับคนที่เป็นโรคชรา
ทั้งภาวะกระดูกพลุนข้ออักเสบและต้อกระจกค่ะ